ยังอยู่ที่การท่องเที่ยวนะคะก็รู้แหละว่า
เพิ่งกลับมาจากการท่องเที่ยวแต่ว่าเราอยากแนะนำกันต่อนะคะ
เผื่อสัปดาห์ถัดไปหรือว่าช่วงถัดไปนะคะจะไปเที่ยวกัน
จะพาไปเกาะพระทองอำเภอคุระบุรีนะคะในจังหวัดพังงาค่ะ
สัมผัสธรรมชาติรวมทั้งแสงแรกของพระอาทิตย์
รวมทั้งที่นี่เขาบอกว่าเป็นสวรรค์หน้าเมืองไทย โอ้อ๋อ

เป็นภาพนี้นะคะกลุ่มนักท่องเที่ยวที่นิยมการท่องเที่ยวเนี่ย
อนุรักษ์ลงเรือมุ่งหน้าสู่เกาะพระทอง
สัมผัสธรรมชาติสวยงามแปลกตาไม่เหมือนเกาะใดในไทยค่ะ
รวมทั้งบรรยากาศชายหาดสวยงาม
แต่ว่าภาพที่เห็นนี้นะคะบอกว่าเป็นภาพสวรรณาเมืองไทย
ทุ่งย่าสวรรค์หน้า ใช่ค่ะการเดินทางก็คือ
แบบที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้เป็นการนั่งรถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อเท่านั้นนะคะ
หรือรถอีแต๊กตะลุยฝ่าเส้นทางที่เป็นทุ่งย่า
แล้วก็พื้นทรายไปยังจุดชมวิวรอพระอาทิตย์ค่อยโผล่พ้นขอบฟ้า
โดยแสงแรกจะสาดกระทบกับทุ่งย่าค่ะทำให้เห็นท้องทุ่งสีทองทอดยาวอยู่ตรงหน้า
กับพื้นที่ทุ่งย่าสวนานับหมื่นไร่
ฉากหลังเป็นต้นไม้ทรงแปลกเต็มไปหมดเลย
เหมือนในสารคดีจากแอฟริกาใต้ที่เราเคยเห็น
แต่นี่คือเมืองไทยนะ ใช่ใช่สวรรณาเมืองไทยนะคะ
ส่งผลให้เกาะแห่งนี้โด่งดังเพียงชั่วข้ามคืนโดยเฉพาะทุ่งหญ้าสีทอง
ได้รับฉายาว่าสวรรณาเมืองไทยก็เป็นอีกหนึ่งแม่เหล็กดึงดูดนักท่องเที่ยว
ให้ไปที่หมู่เกาะแห่งนี้นะคะ สวยจัง
หลังจากที่เกิดซึนามิเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็ถือว่าสร้างความสูญเสียนะคะ
ทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินรวมทั้งแหล่งท่องเที่ยวดาวรุ่ง แห่งนี้ด้วย ครับ
แต่ว่าความสมบูรณ์ของธรรมชาติสามารถฟื้นคืนมาได้อย่างรวดเร็ว
นับจนถึงปีนี้วันนี้กลับไปท่องเที่ยวได้แล้วนะคะ
ที่เกาะพระทองจังหวัดพังงาค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดพังงานะคะ
และใหญ่เป็นอันดับที่ห้าของประเทศไทย
คือปกติแล้วเวลาเราไปเที่ยวที่เกาะเราก็จะไปดูทะเลสวย
น้ำใสชายหาดขาวไปทานซีฟู้ด
แต่ว่าที่เกาะพระทองแห่งนี้สวรรณาเมืองไทย

สวยอีกแบบหนึ่งนะคะโดยเฉพาะช่วงที่พระอาทิตย์ตก
ก็จะทำให้ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าเออขออภัยนะคะเป็นสีส้มแบบนี้